อีกหนึ่งที่ที่อยากจะพาไปเที่ยวนะคะจะพาไปเที่ยวแบบวิถีชุมชนหน่อย
เรียนรู้เรื่องของภูมิปัญญาศิลปะวัฒนธรรมของชุมชนชาวแปดริ้ว
จังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
ไปถึงพิพิธภัณฑ์เลยนะคะจะพาไปชมวิถีชีวิตแบบชาวบ้านพิพิธภัณฑ์
ลือเรื่องเมืองแปดริ้วไปงานพิพิธภัณฑ์เมืองฉะเชิงเซา
เขาจัดการเรียนรู้จัดกิจกรรมเพื่อที่จะเรียนรู้ประวัติศาสตร์และวิถีชีวิตภูมิปัญญาท้องถิ่น
เปิดโอกาสให้เด็กเยาวชนประชาชนได้ศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมด้วยนะคะ
โดยมีการจัดฐานศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประวัติศาสตร์การแสดงเยอะแยะมากมายค่ะ
ฐานการศึกษาเรียนรู้เนี่ยแบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะคะสี่อาคารด้วยกัน
แต่ละอาคารเขาก็จะรวบรวมเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดเอาไว้
ไม่ว่าจะเป็นจัดแสดงเนื้อหาภาพยนตร์เกี่ยวกับการปกครองและความผูกพันของสถาบันพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีด้วยนะคะ
หรือว่าเรื่องราวความทรงจำสำคัญของเมืองค่ะ
แล้วก็ยังมีอาคารทรงงานสาลากลางน้ำ
ซึ่งเคยเป็นที่ทรงงานและประทับของในหลวงรัชกาลที่เก้าให้ได้ชมได้ศึกษากันอีกด้วย
นอกจากจะได้ชมพิพิธภัณฑ์เมืองฉะเชิงเซาแล้วนะคะ
ยังมีการเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการสินค้าทางวัฒนธรรม
จำหน่ายสินค้าและบริการทางวัฒนธรรม
เพื่อสร้างรายได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวของชุมชนงานนี้เรียกได้ว่าได้ทั้งความรู้ได้ทั้งอิ่มท้องอิ่มอร่อยตลอดงาน
ใครสนใจก็ไปกันได้พิพิธภัณฑ์เมืองฉะเชิงเซาอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ นี่ค่ะ สุดยอด
ต้องบอกว่าการเรียนรู้แบบนี้นะคะมันเป็นการกระจายรายได้ออกสู่ชุมชนด้วย
แล้วก็เป็นการให้เด็กเยาวชนเนี่ยได้มาเรียนรู้ซึมซับเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของชุมชนหรือว่าของจังหวัดฉะเชิงเทราเองด้วย